ในครอบครัวผัวเมียละเหี่ยใจ

เลี้ยงฉลองวันเกิดเมียปรากฏฝ่ายผัว

ก็เลยหึงกลับมาถึงบ้านเลยทะเลาะกัน
โอ้โหเพื่อนบอกว่าหนีกันแทบไม่ทันนะครับ
พอทะเลาะกันเนี่ยอุตส่าห์ไปฉลองวันเกิดแท้เลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะของเมืองพัทยาช่วยเหลือคนเจ็บ
นายคนนี้เนี่ยถูกอาวุธมีดแทงคุณผู้ชม
อยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านพักจริงๆเนี่ยมันคือกลางถนนด้วยซ้ำแถวๆนั้นนะคะในซอยพัทยาใต้ที่อำเภอบางละมุง
บุรีค่ะ ตัวคนเจ็บชื่อนายวินดาอายุ สามสิบสี่ ปีเขาเป็นชาวกัมพูชา ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เลื่อนเลือดเนี่ยอยู่บนถนนนะ เห็นไหมนั่นน่ะอยู่กลางถนนเลยบาดแผลเนี่ยถูกแทงเข้าที่บริเวณกลางอกซ้ายเนี่ยหนึ่งแผลนะคะ
แล้วก็ถูกฟันเข้าที่ข้อมือซ้ายอีกแผลหนึ่ง

แต่เขาบอกแค่ว่าขอบคุณทุกคนคือเหมือนที่มาช่วยเขานั่นแหละ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยรีบประถมพยาบาล
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยาทันทีเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปตามไปดูเอ๊ะแทงถูกแทงมาจากตรงไหน

ปรากฏมีคราบเลือดเป็นทางเลยก็ไล่ไปเรื่อย
มันมาจากห้องเช่าหมายเลขสองค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากจุดที่นายวินดาคนเจ็บเนี่ยนอนอยู่กลางถนน
ประตูห้องตรงนั้นนะคะห้องหมายเลขสองเจอมีดปอกผลไม้ปลายแหลมค่ะ

และตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ไปดูในห้องมีร่องรอยของการต่อสู้นะคะ
แล้วมีเค้กวันเกิดนี่เลยที่บอกไง
เค้กวันเกิดมีข้อความหน้าเค้กว่า
ก็นี่แหละเจ้าของวันเกิดเขาชื่อจอยค่ะ
ทีนี้ทางด้านเพื่อนคนเจ็บชื่อนายโซลาค่ะ
ชาวกัมพูชาเหมือนกันเล่าแบบนี้
พวกผมว่าไปฉลองวันเกิดการให้เมียคนเจ็บแหละเขาชื่อจอย
จอยเขาเป็นคนไทยนะแล้วไปกันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
ผมเห็นแล้วมีปากเสียงกันเพราะอะไร
ก็ทางด้านของนายวินดาคืออยู่ดีไปเหล่สาวอีกโต๊ะหนึ่ง

ตอนนั้นเพื่อนก็รู้แล้วว่าท่าไม่ดีนะคะ

ใช่เธอเนี่ยก็เป็นแฟนฉันแต่เธอก็เป็นเหล่คนอื่นซะงั้น
ใครจะไปทนไหวเนอะผู้หญิงคนเป็นเมียนะคะ

หลังจากนั้นแหละได้ยินเสียงนายวินร้อง

วิ่งออกมาดูเลือดแล้วค่ะเต็มถนนตรงนั้นค่ะ
ไปเที่ยวกันมาแล้วก็เข้าผับใช่ไหมครับ
ก็ผมขึ้นไปนอนชั้นสอง
ทะเลาะเรื่องหึงกัน กับผู้หญิงนี่แหละ คิดว่ามันจะโลดไลขนาดนี้ผู้หญิงเขานั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว หึงหวง ผู้หญิงคนไทย อืมนี่ไงเพื่อนคนเจ็บบอกว่าโอ้ฝ่ายเมียเหรอจอยอะเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วหลังเกิดเหตุตำรวจบอกเดี๋ยวติดตามจอยนะมาสอบสวน
ดำเนินคดีค่ะ อุ้ยคุณแต่เรื่องนี้มันจะใช่

เพราะว่าเห็นล่าสุดนี่อัปเดตมานะว่าวินดาคนเจ็บเขารับสารภาพกับตำรวจแล้ว

เขาบอกว่าเขานี่แหละคือคนแทงตัวเอง

เดี๋ยวไอ้ ที่เล่าไป ไอ้ที่เล่าไปเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วหรอ ตัวเองไม่ใช่เมียแทงนะ
อ้าวที่เล่ามาไม่ใช่หมดเลยเอาตายแล้ว
แล้วแล้วเมียไปไหนอะเมียยังตามตัวไม่ได้อะ

มันจะพลิกจะโอละ นี่พออ่านมาถึงสุดท้ายแล้วก็เอากันหมดเลยอะคุณผู้ชม

เดี๋ยวตำรวจก็ต้องสอบปากคำเข้มต่อนะฮะ
และอย่างน้อยก็ต้องตามตัวฝ่ายหญิงมาให้เจอ
ก็จะได้มาสอบถามใช่เกิดอะไรขึ้นกันแน่